เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ
ว่าจากนี้ไปเนี่ยลูกทัพฟ้านั้นจะมีสุภาพสตรีนั้นเข้ามาประจำการด้วย
ในวันนี้ครับไทยรัฐทีวีนั้นไปพูดคุยกันกับหนึ่งในว่าที่นักบินหญิงของประเทศไทย
มีแนวคิดอย่างไรต่อการทำงานรวมถึงการใช้ชีวิต
และการรับราชการสังกัดลูกทัพฟ้ากองทัพอากาศ

ก็เลยคิดว่า เป็นโอกาสหนึ่งที่ดีอะค่ะที่สามารถทำให้เราอยู่ในแวดวงการบิน
แต่ว่าไปสมัครทางแบบ airline อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะได้ค่าตอบแทนได้มากกว่าไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ

ทั้งทางทางด้าน airline แล้วก็ทางทางที่นี่อะค่ะ

น้องใหม่นางสาวสุวัฒนาจันทเลิศอายุ ยี่สิบสาม ปี
เด็กสาวจากจังหวัดปัตตานีก็เลือกเดินเส้นทางนักบินดังที่ฝันเอาไว้
โดยทันทีที่เปิดรับสมัครนักบินหญิงเป็นครั้งแรกและวันแรกในประวัติศาสตร์ของทัพฟ้าไทย
น้องใหม่ก็ตัดสินใจมาสมัครสู่ทัพฟ้า
แม้ก่อนหน้านี้จะเดินสายสมัครเป็นนักบินในสายการบินแอร์ไลน์เอกชนมาแล้วก็ตาม แต่ด้วยความฝันที่เข้าโครงการใต้ฟ้าเดียวกันของกองทัพอากาศ ซึ่งจัดโดยหน่วยเฉพาะกิจที่ เก้า กองทัพอากาศปัตตานีเมื่อ สิบสอง
สำหรับครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
จึงมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นนักบิน
และเลือกเดินตามความฝันทันทีที่จบจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
จึงเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยรังสิตและเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนการบินกรุงเทพ
ก่อนจะคว้าใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรีมาครองได้สำเร็จ
ณตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายมีศักยภาพเท่าเทียมกัน
ทำให้รู้ว่าผู้หญิงกับผู้ชายก็มีศักยภาพแล้วก็ความสามารถใกล้เคียงกันค่ะไม่ไม่
ไม่จำเป็นต้องจำแนกเพศหรือว่า จำกัดขีดความสามารถ

แต่ว่า ในสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือได้ทั้งเกียรติยศแล้วก็ศักดิ์ศรี
ถ้าเทียบเป็นร้อยละก็ประมาณร้อยละสิบอะค่ะ
ผู้ชายก็ร้อยละเก้าสิบโดยประมาณนะคะ
ในอนาคตถ้าเราได้บรรจุเป็นข้าราชการหรือเสืออากาศของเราเรามีความหวังจะทำอะไรให้กับกองทัพบ้างครับ ก็
เป็นนักบินที่ดีคนหนึ่งให้ได้ค่ะแล้วก็
ถ้าได้ฝึกฝนฝีมือแล้วก็พัฒนาศักยภาพ
ก็จะเป็นแบบผู้ฝูงหรือว่าผู้นำที่ดี
ก็ไม่ไม่ได้บอกว่าจะต้องทัดเทียมกับผู้ชาย
แต่ว่าเราสามารถปฏิบัติงานร่วมกับผู้ชายได้ค่ะ
ไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางลูกทัพฟ้า
หรือเป็นนักการบินสายการบินแอร์ไลน์เอกชน
แต่ก็ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหม่

เปิดรับสมัครนักบินหญิงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
รวมถึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่มีความสามารถ
ที่จะมาเป็นนักบินเข้าประจำการในกองทัพอากาศ
ซึ่งถือว่ามีความทัดเทียมกับมิตรประเทศ
และยังเป็นการแก้ไขปัญหาการสูญเสียนักบิน
ไปให้กับภาคเอกชนจำนวนหนึ่ง

มีการปฏิบัติภารกิจในการให้ความช่วยเหลือประชาชนมากขึ้น
จึงต้องการกำลังพลเข้ามาเสริมภารกิจ
แต่การจะเดินบนเส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะนักบินของกองทัพต้องสามารถทำงาน
ภายใต้สภาวะที่กดดันอย่างหนัก
ไม่ต่างจากนักบินผู้ชายในทัพฟ้า